จากพื้นที่ป่าแก่งกระจานแล้วนะครับ
ตอนนี้ในภาคเหนือก็ยังคงประสบกับปัญหาหมอกควันไฟป่า

ผลักดันการใช้เทคโนโลยีอวกาศ

ถ่ายภาพจุดความร้อนหรือที่เรียกว่าฮอตสปอต

ฮอตสปอร์ตนั้นลดลงอย่างต่อเนื่อง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
พื้นที่กว่า แปด ไร่บริเวณศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยฮ่องไคร้

อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
เป็นพื้นที่ที่เกิดไฟไหม้บ่อยครั้ง

ที่จุดไฟเพื่อหาของป่า

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
พร้อมสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ

หมอกควันไฟป่าในจุดดังกล่าว

แสดงแผนที่จุดความร้อนหรือฮอตสปอต

ซึ่งจะทำให้ทราบว่าจุดความร้อนในปัจจุบัน

มีแนวโน้มที่จะลดลงหรือเพิ่มขึ้น
มีรอบการถ่ายภาพ สี่ วันต่อครั้ง
รายละเอียดภาพอยู่ที่ หนึ่ง กิโลเมตร

ติดตามสถานการณ์เร่งด่วน สามถึงห้า วัน

ครอบคลุมพื้นที่ เก้าสิบ กิโลเมตร

ฮอตสปอตดังกล่าวอยู่ในพิกัดใด
เพื่อส่งข้อมูลให้ศูนย์อำนวยการที่รับผิดชอบ
ดับไฟได้ทันท่วงที
ปรุงให้มีประสิทธิภาพและก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เช่นการหารือกันถึงเรื่องรอบวงโคจรของดาวเทียมที่จะถ่ายภาพฮอตสปอตนะครับ
เรื่องของการ ใช้เกณฑ์
การระบุตำแหน่งของฮอตสปอต

นอกเหนือจากการระบุถึง
หมู่บ้านตำบลอำเภอแล้วเนี่ย

ซึ่งเป็นจุดที่ถูกต้องแม่นยำ
การใช้ดาวเทียมวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงการเกิดไฟป่า

ลักษณะของใบไม้ที่เป็นเชื้อเพลิงสำคัญ

ปัจจุบันไฟป่าในพื้นที่ลดน้อยลง
จากเดิมพบจุดเกิดไฟป่า สามสิบเอ็ด จุด
ปีนี้ช่วงเวลาเดียวกันพบเพียง สิบสาม จุด

และสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ตามแผนงาน
และเมื่อเทียบกับจุดความร้อนสะสม

ปีที่ผ่านมาอยู่ที่เกือบ หกพัน จุด

เทคโนโลยีอวกาศไปสนับสนุนการแก้ไขปัญหาไฟป่า
คือการเพิ่มศักยภาพดาวเทียมให้มีความแม่นยำ
และเพิ่มความถี่การตรวจจับให้บ่อยครั้งมากขึ้น
เพื่อให้ติดตามและคาดการณ์สถานการณ์ได้ทันท่วงที
ทำแนวกันไฟตามพื้นที่เสี่ยงการเกิดไฟไหม้
นำเชื้อเพลิงมาเป็นพลังงานทดแทน
เช่นการนำเศษวัสดุทางการเกษตรมาใช้ในโรงไฟฟ้าชีวมวล
พัฒนาผลิตภัณฑ์จากเศษซากวัสดุทางการเกษตร
และส่งเสริมให้เยาวชนอนุรักษ์ป่า
เข้าถึงชาวบ้านมากขึ้นเรื่อยๆ
เพื่อที่จะทำให้เกิดความร่วมมือจากชาวบ้าน
ให้เปลี่ยนวิธีคิด
แล้วก็เปลี่ยน วิธี ทางด้านเกษตรกรรมโบราณ
ที่อาจจะมีแนวคิดเดิม
ต้องอาศัยการเผาเป็นหลักนะครับ ให้หาวิธีอื่น
การเปลี่ยนแรงจูงใจหรือวิธีคิดของชาวบ้าน
ในการแก้ปัญหาไฟป่าให้ได้ผล
ต้องเริ่มแก้ไขเชิงนโยบายระยะยาว

กิจให้กับวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตร
เพื่อไม่ให้เกิดการทำลายเศษวัสดุจำพวกต่อสั่งข้าว สั่งข้าวโพด
หรือชานอ้อย ซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญของการเกิดไฟป่า
และชาวบ้านมีสิทธิ์เข้าไปจัดการทรัพยากรร่วมกับภาครัฐ
เพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับชาวบ้านไม่ทำลายผืนป่า
พร้อมอาสาดูแลและดับไฟเพื่อรักษาความสมบูรณ์ของป่าเอาไว้
เป็นสมบัติของชาติต่อไป
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน